ชายแดนแม่สอดกันหน่อยค่ะถือว่าวิกฤตหนักนะคะ
จนถึงขั้นมีคุณหมอออกมาโพสต์ว่าขอลาออกจากทีมควบคุมโรค
เพราะว่าผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในแต่ละวันเนี่ยโอ้โหเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ
แล้วคุณหมอโพสต์ในลักษณะที่ว่าเหมือนเวลาคุณหมอให้คำแนะนำอะไรไป
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลเรื่องนี้ไม่ค่อยจะได้รับการตอบรับสักเท่าไหร่
ไม่ใช่ว่าไม่อยากรักษาคนไข้นะแต่คุณหมอบอกว่าคำแนะนำไม่ค่อยมีผลตอบรับ
ก็เลยตัดสินใจว่างั้นขอลาออกเลยได้ไหม
หญิงนัฐกาลชื่นชมค่ะอายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลแม่สอดนะคะ
เป็นแพทย์หญิงคนเดียวของชาวแม่สอดเลยเป็นหัวหน้าทีมควบคุมโรคบริหารจัดการทีมโควิดโรงพยาบาลแม่สอด
คุณหมอโพสต์เอาไว้ว่าขอลาออกจากทีมควบคุมโรค
คุณหมอบอกว่าเนี่ยติดเชื้อคืนเดียวเนี่ยค่ะสองร้อยห้าสิบเจ็ดคนรับมือไม่ไหวแล้วจริงๆ
มันก็เลยมีกระแสออกมาหลังจากที่เห็นคุณหมอโพสต์นะว่าเอ๊ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำไมไม่ไปช่วยหน่อย
ทีนี้ค่ะเราสอบถามเรื่องนี้ไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะผู้ว่าพงรัฐพิรมรัฐ
ผู้ว่าบอกว่ารู้จักแพทย์หญิงณัฐการหรือหมอเบียร์ตั้งแต่ก่อนที่จะมารับตำแหน่งผู้ว่าด้วยซ้ำ
คือที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดตากก็รับคำแนะนำจากหมอเบียนะ
ก็รับมาแล้วก็นำมาใช้นะนำมาปรับใช้
หมอเบียร์เนี่ยหน้าที่หลักก็คือจะดูแลผู้ป่วยในหอผู้ป่วยโควิดในโรงพยาบาลแม่สอด
แล้วก็มาร่วมกับทีมสอบสวนโรคเป็นหัวหน้าทีมหนึ่งในหกทีมสอบสวนโรค
ที่จะต้องลงพื้นที่ไปตรวจเชิงรุกในคลัสเตอร์ต่าง
คุณหมอเบียร์ทำหน้าที่ควบคุมบัญชาการทีมสอบสวนโรคทั้งหกทีม
ร่วมกับผู้มนุยการโรงพยาบาลแม่สอดด้วยนะคะ
แพทย์หญิงนัฐกาลหรือหมอเบียเนี่ยคือเหมือนกับโอ้โหทำหลายหน้าที่มาก
เป็นเสาหลักในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เลย
ทีนี้ค่ะผู้ว่าบอกว่า จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่เนี่ยค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะจริง
แล้วพอหมอเบียร์ขอลาออกจากการเป็นหัวหน้าทีมสอบสวนโรคเนี่ยนะ
ก็จะต้องให้รองผู้มนุยการโรงพยาบาลแม่สอดอีกท่านหนึ่งที่ก็ทำงานร่วมกันนี่แหละ

หมอเบียก็จะทำหน้าที่แพทย์ประจำหอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลแม่สอด
แล้วก็เป็นสตาฟให้กับทีมคณะแพทย์เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเป็นหลักก็แล้วกัน

เพราะหมอเบียขอออกจากการเป็นหัวหน้าทีมสอบสวนโรคนะคะ
ก็เลยให้ประจำอยู่ในโรงพยาบาลแทน
ทีนี้ถามว่าสถานการณ์มันแย่ขนาดไหน

ตั้งแต่หนึ่งเมษายนจนถึงวันนี้ค่ะสิบเก้ากรกฎาคม
ผู้ป่วยสะสม สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายนะคะ
อยู่ระหว่างรักษา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งพัน กับอีกสี่ราย
ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยในอำเภอแม่สอดมากถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า รายค่ะ
ทีนี้ค่ะทางหมอเบียร์เองที่ออกมาโพสต์ว่าขอลาออกจากหัวหน้าทีมสอบสวนโรคเนี่ยนะคะ
และทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ออกมาชี้แจงแบบนี้เนี่ยนะคะ
หมอเบียก็ขอออกมาโพสต์เฟซบุ๊กอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าหมอเบียร์เป็นอายุระแพทย์โรคติดเชื้อ
หน้าที่หลักก็คือรักษาคนไข้โรคติดเชื้อทั้งหมด
รวมถึงคนไข้อายุรกรรมทั่วไปด้วยอยู่ชายแดนมาสิบหกปี
เป็นหมอโรคติดเชื้อมาแปดปีแล้วก็ทำงานอย่างหนัก
โดยเฉพาะช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยมันเหมือนเจอศึกแบบโอ้โหรอบด้านเลย
ประเด็นคือณวันนี้ไม่มีใครสนใจฟังความคิดเห็นของเราค่ะ
ไม่ดูหน้างานค่ะเอาแต่สั่งการค่ะ
นี่คือเหตุผลนะคะที่ขอลาออก ไม่ใช่ว่าขี้เกียจดูแลคนไข้นะคะ
แต่เหตุผลคือคุณได้แต่สั่งคุณไม่ฟังคุณหมอที่ปฏิบัติหน้าที่จริงประมาณนี้นะคะ
คุณหมอเบียก็เลยขอชี้แจงแบบนี้แล้วก็บอกเลยว่าขอเป็นกำลังใจ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านค่ะ
คุณหมอก็จะไปทำหน้าที่ในการรักษา ส่วนการควบคุมโรคก็ให้คณะกรรมการที่เขาดูแลอยู่ก็ดูแลกันไปก็ ใช่ค่ะ
แล้วกันประมาณอย่างนั้น การทำงานลงพื้นที่ไปตามคลัสเตอร์ต่างตรวจเชิงรุกด้วยไงคะ
ตอนนี้คุณหมอเบียก็เลยก็ดูแลคนไข้เฉพาะในโรงพยาบาล ครับ